มาดูความเคลื่อนไหวทางการเมืองปิดท้ายกันหน่อยนะคะ
จากคำถามที่บอกว่าตกลงแล้วกรกตจะใช้สูตรไหน
ในการคำนวณหาสอสอแบบบัญชีรายชื่อนะคะ
ซึ่งล่าสุดกรกตก็ออกมาเป็นเอกสารเลยนะคะ
ชี้แจงบอกว่าการคำนวณสอสอแบบบัญชีรายชื่อนั้น
ก็จะใช้คะแนนที่ได้มีการนับไปหน้าหน่วยเลือกตั้งที่ทางกรกตได้แถลงไว้
แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องรอดูว่าหน่วยเลือกตั้งไหน
ต้องมีการเลือกตั้งใหม่ต้องมีการนับคะแนนใหม่
ดังนั้นคะแนนที่เปลี่ยนแปลงต่างเหล่านี้
จะนำไปคำนวณหาสอสอแบบบัญชีรายชื่อ
ต้องรอดูคะแนนที่เปลี่ยนแปลงไปด้วย
แต่ที่แน่จะมีพักการเมืองไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า พัก
ที่ได้ที่นั่งสอสอแบบบัญชีรายชื่อ
ถ้ากรกตบอกแบบนี้นั่นก็หมายความว่า
จะยึดสูตรคำนวณสอสอบัญชีรายชื่อ
ตามระบบจัดสรรปันส่วนผสม

คือไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องมีสอสอแบบเขต
ถึงจะเอาคะแนนไปคำนวณสอสอแบบบัญชีรายชื่อ
ว่าจะเป็นแบบนั้นก็คือทุกคะแนนมีความหมาย
ถูกต้องและไม่ได้ยึดโยง
แค่เอาจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์กับบัตรดี
แล้วไปหารด้วยอ่าสอสอห้าร้อย
แล้วก็จะได้แค่ต้องเป็นเจ็ดหมื่นแปดหมื่นขึ้นไปอย่างนั้น
จะไม่ใช่ต่อให้ได้สักสามหมื่นกว่าคะแนน

ชี้แจงการคำนวณสอสอแบบบัญชีรายชื่อ
โดยระบุว่ากรรมการกรกตมีความเห็นไปในทิศทางเดียวกัน
ว่าจะมีพักการเมืองที่ได้รับการจัดสรรจำนวนสอสอ
แบบบัญชีรายชื่อไม่น้อยกว่ายี่สิบห้าพักการเมือง
โดยเป็นเพียงการคำนวณโดยใช้ผลคะแนนรายเขตเลือกตั้ง
ที่สำนักงานกรกตแถลงข่าวไปเมื่อยี่สิบแปดมีนาคม
ซึ่งหลังจากนี้หากผลจากการที่กรกตได้สั่งให้มีการนับคะแนนใหม่
หรือสั่งให้มีการเลือกตั้งใหม่ในบางหน่วยเสร็จสิ้นแล้ว
ผลคะแนนรวมของพักการเมืองที่เปลี่ยนแปลงไปเหล่านี้ค่ะ
ก็จะนำคะแนนที่ได้รับใหม่มาคำนวณด้วยวิธีเดิมอีกครั้ง
โดยการคำนวณสอสอแบบบัญชีรายชื่อจะดำเนินการได้เสร็จสมบูรณ์ครั้งแรก
ก็ต่อเมื่อกรกตประกาศผลการเลือกตั้งสอสอแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง

มีเรื่องของผู้ที่ได้รับคะแนนสูงสุดใน หกสิบหก เขตถูกร้องเรียนด้วยนะคะ
ซึ่งก็แน่นอนว่าตัวเลขนี้อาจส่งผลกระทบต่อการคำนวณสสแบบบัญชีรายชื่อของแต่ละพรรคการเมืองค่ะ
อยากจะให้ท่านทราบว่า
ผู้ที่ได้รับคะแนน สูงสุดในแต่ละเขต
มีจำนวน หกสิบหก คนที่ถูกร้องเรียน
เราต้องตรวจสอบทั้งหมด
จำนวนนี้จะมีผลต่อการประกาศผล
จำนวนนี้จะมีผลต่อคะแนนบัญชีรายชื่อ
ว่าที่สสหกสิบหกเขตที่ถูกร้องเรียนเนี่ยนะคุณเขียนมา
ถ้าพบว่ามีมูลขึ้นมาจริงเนี่ยนะ ค่ะ เอาสักครึ่งเดียวเนี่ยสามสิบ
มันจะออกมาในรูปของสูตรยี่สิบเจ็ดพัก

ที่ได้สอสอพักละหนึ่งคนถึงสิบสามพัก

ก็ต้องรอดูกันต่อไป เป็นการคาดการณ์อ่า อันนี้เป็นการคาดการณ์จากทีมข่าวของเรานะคะ อ่า
ส่วนเลือกตั้งใหม่ในบางหน่วยเนี่ย
ที่กรกตประกาศไปเมื่อวานนี้เนี่ย
ประธานกรกตบอกว่าจะให้เลือกตั้งใหม่
อาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะฮะในวันนั้นนะครับ

เรื่องการร่วมหรือไม่ร่วมรัฐบาลกันหน่อยนะครับ

เขาก็ออกมาชูทงว่าต้องการให้พักประชาธิปัตย์
ไปร่วมรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐมาตั้งแต่ต้น
ขณะที่อีกซีกหนึ่งของประชาธิปัตย์
บอกว่าควรจะเป็นฝ่ายค้านอิสระ
วันนี้นายถาวรส่งไลน์เชิญชวนสมาชิกพัก
ทั้งว่าที่สอสอหรือว่าสมาชิกสอบได้สอบตกก็แล้วแต่

ปรากฏว่าก็มากันยี่สิบกว่าคนนะครับ
คุณชวนหลีกภัยประธานสภาที่ปรึกษาภักดิ์ประชาธิปัตย
ถาวรให้สัมภาษณ์หลังการหารือกันบอกว่าวันนี้เป็นการหารืออย่างไม่เป็นทางการนะครับ
ซึ่งสมาชิกพักประชาธิปัตย์ส่วนใหญ่
ต้องการร่วมรัฐบาลกับพักพลังประชารัฐ
และเห็นว่าคณะกรรมการบริหารพักชุดใหม่หรือว่าชุดรักษาการในปัจจุบัน
ควรจะประกาศจุดยืนเรื่องนี้ก่อนวันที่เก้าพฤษภาคม
ที่กรกตจะประกาศผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการทุกอย่างจะได้ชัดเจน
ซึ่งนักข่าวก็ถามว่าเอาแล้วที่คุณอภิษฎเวชชาชีวะอดีตหัวหน้าพัก
ว่าจะไม่สนับสนุนการสืบทอดอำนาจอย่างนี้หรือไม่สนับสนุนฝั่งทุจริตอะไรอย่างนี้
ถาวรบอกว่านายอภิษฎลาออกจากการเป็นหัวหน้าพักไปแล้ว
การพูดของนายอภิษฎไม่ได้พูดจากการเป็นมติของที่ประชุมพัก
เป็นความคิดส่วนตัวแม้ว่าจะเคารพความคิดเห็นซึ่งกันและกัน
แต่เมื่อไม่ได้เป็นมติภักดิ์ก็ถือว่าไม่ผูกพันอะไรกับพัก
เพราะฉะนั้นการเข้าร่วมรัฐบาลเนี่ย ไม่ใช่เป็นการผิดอุดมการณ์
แน่นอน เพราะ พลเอกประยุทธ์ก็ได้เข้ามาตามเส้นทางของ รัฐธรรมนูญฉบับนี้
ที่ผ่านการทำประชามติมาแล้ว สิบหก ล้านเสียง
และท่านก็ เดินตามแนวรัฐธรรมนูญที่ถูกเสนอชื่อ
ให้เป็นนายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐ
คนที่เล่นแง่การเมืองบางคนอาจจะคิดว่า
นี่เป็นการ ยอมเข้าร่วมรัฐบาลที่จะทำให้เสียเปรียบไหม
เสียเปรียบหรือไม่เสียเปรียบอยู่ที่คนคิด
แต่ผมคิดว่าพี่น้องประชาชนจะได้เปรียบ
ว่าเขาจะว่าอย่างไรนะครับส่วนพักอนาคตใหม่วันนี้
นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักนำผู้สมัครสอสอกรุงเทพ
ขอบคุณประชาชนนะครับ ก็ให้สัมภาษณ์ว่าวันพรุ่งนี้หกเมษ
ก็จะไปพบพนักงานสอบสวนสนปทุมวันตามหมายเรียกคดีมาตราหนึ่งหนึ่งหก
ส่วนจะมีมวลชนไปให้กำลังใจหรือไม่อย่างไร ก็ถ้าไปคิดว่าคงจะไม่มีความวุ่นวายอะไร
ส่วนเมื่อช่วงค่ำพรรคอนาคตใหม่ จัดกิจกรรมขอบคุณผู้ที่สนับสนุนพรรคนะครับ
ก็ใช้ชื่องานว่าอนาคตใหม่ไฟแรงเฟร่อ
วัยรุ่นค่ะวัยรุ่น ก็เหมือนมีชื่อหนังชื่อหนึ่งไง ต้องเฟอร์ใช่ไหม อ๋อ
เมนไหนไฟแรงเฟอร์ไม่รู้จักแล้วสิ